ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักเป็นจังหวะดีที่จะเริ่มสารสัมพันธ์รัก
เพราะเพื่อนต่างเพศแอบมองด้วยความเข้าอกเข้าใจ คนมีรักมีครอบครัวแล้วจะเห็นใจเข้าใจกันมากขึ้น
ยืนหยัดเคียงข้างสู้ปัญหาไปด้วยกันอย่างดี สุขภาพ ระวังอุบัติเหตุทางน้ำ ลื่นล้มบาดเจ็บ
ท้องร่วง ท้องเสีย ท้องอืด ท้องเฟ้อ สุขภาพทรุด ต้องย้ายไปนอนพักผ่อนในโรงพยาบาลได้
การเงินตกอยู่ในจังหวะไม่ดีการทุ่มเทลงทุนใหญ่ทำให้การเงินติดขัด
มีรายจ่ายไม่คาดฝันไม่ได้เตรียมเงินไว้ทำให้มีภาระการเงินเพิ่มขึ้น
การงานมีความคิดแหวกแนวล้ำหน้าไปไกลแต่ไม่สามารถทำออกมาเป็นรูปธรรมได้
เหน็ดเหนื่อยเกียจคร้านงานไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรผู้ใหญ่เชื่อถือได้ยาก
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์